ไปดูกันค่ะช่วยกันจับหน่อยตัวเงินตัวทองบุกค่ะ
นายชาตรีชาติมนตรีนะคะ
กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของงูและสัตว์มีพิษ

คือเขาเดินทางมาที่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดทับสี่นะคุณผู้ชม
อยู่ที่หมู่เก้าตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ใช่ใช่ โอ้ตายแล้วโอ้ขนลุก
คือร้านนี้นะคะเป็นร้านขายเสื้อชุดทหาร
เขาได้รับแจ้งบอกว่านี่มีน้องเงินน้องทองนะเข้ามาในร้าน
แล้วเข้ามาปั๊บโอ้โหเจอเลย
ตัวใหญ่ยาวประมาณสองเมตรซุกอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยค่ะ
นั่งอยู่ใต้โต๊ะสบายอกสบายใจ
นายชาตรีใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็ใช้บ่วงคล้องหัวตัวเงินตัวทอง
แล้วก็เนี่ยยอมจำนวนในที่สุดนะคะ
นายอำนวยสมสำราญอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าอุ้ยสงสัยนี่ตัวเงินตัวทองมาเข้าบ้านช่วงนี้
แม่จะมาให้โชคหรือเปล่า
เพราะอยู่นะมันก็วิ่งตรงปรีเข้ามาในร้านเลย
ไม่มีลังเลกันเลยล่ะค่ะอันนี้เจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
ยังไม่หมดคุณคะนี่ตัวนี้โดนจับไปแล้วนะ
อีกตัวหนึ่งจังหวัดลำปางกู้ภัยสว่างธรรมสถาน
ได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองทับสิบหกนะคะ
บ้านศรีบุญเรืองตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองลำปาง
ได้รับแจ้งเหมือนกันนี่ตัวเงินตัวทองตัวนี้
มันบุกเข้ามาในบ้านเขา
กู้ภัยรีบเลยได้ยินดังนั้นรีบมาพร้อมกับอาวุธครบมือแบบนี้เป็นบ่วงคล้องคอ
นะคะแล้วก็มาช่วยเหลือใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะอันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่สิบห้า
นาทีเท่านั้นเองเพราะมากันสองคน
ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือสิบห้านาทีช่วยกันจับตัวเงินตัวทองไว้ได้สำเร็จ
แล้วก็มาดูซิว่าตัวนี้มันตัวยาวขนาดไหนตัวมันไม่ค่อยใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้
ตัวเมื่อกี้สองเมตรตัวนี้ความยาวประมาณหนึ่งเมตร
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาจับตัวเงินตัวทองได้แบบนี้
เขาก็จะนำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแม่ตัวเงินตัวทองมันก็ต้องอยู่ในแหล่งธรรมชาติของมันสิ
จะมาอยู่ในบ้านคนได้ยังไง
ไม่ว่าจะงูหรือว่าตัวเงินตัวทองนะครับเชื่อว่ามาให้โชค
อันนี้ผมย้ำอีกทีมาแล้วเนี่ยให้แจ้งกู้ภัยก่อนนะครับ
อย่าไปคิดถึงเรื่องโชคลาภ ใช่วิ่งขึ้นโต๊ะขึ้นเก้าอี้หนีไปก่อนวิ่งออกจากบ้านก่อน ครับ